มีกระแสในโลกโซเชียลมาอย่างต่อเนื่องค่ะ

คดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาท คือเป็น ข่าวใหญ่มาก ครอง พื้นที่จริง
ถูกคนก็ทวงถามถามถึงความคืบหน้าในเรื่องนี้เป็นยังไงนะคะ
ตอนนี้มีศิลปินที่เขาเคยพ่นบล็อกสกรีนเป็นรูปนาฬิกา
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
แต่ตอนนั้นไปพ่นตามสะพานลอย
มันเป็นพื้นที่สาธารณะก็ถูกปรับไปตอนนั้น สามพัน
บาทคราวนี้มาทำอีกพ่นเป็นรูปเสือดำ
แต่เขาบอกว่าไปพ่นตามสถานที่ที่มันเป็นพื้นที่ร้าง

ใช่ก็เลยไม่ผิดกฎหมายอะไรเป็นภาพแบบนี้ค่ะ
ที่เคยพ่นบล็อกสกรีนรูปนาฬิกากับรูปพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
บนสะพานลอยถูกปรับไปก่อนหน้านี้
แต่ล่าสุดเนี่ยเป็นรูปเสือดำแบบนี้ค่ะ

กดปุ่มปิดเสียงได้มิให้บ่น
กดปุ่มปิดเสียงมวลชนห้ามสงสัย
กดปุ่มปิดบ่อยไปสัตว์ศูนย์พัน
นี่ล่าสุดเนี่ยก็มีภาพแบบนี้
ที่กำแพงปั๊มน้ำมันร้างซอยสุขุมวิทห้าสิบแปด
ก็เป็นการปลุกกระแสเนาะเกี่ยวกับการอนุรักษ์สัตว์ป่านะคะ ค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยติดต่อไป
คนที่โพสต์เฟซบุ๊กนี้นะคะชื่อว่าคุณแป้งค่ะคุณผู้ชม

พ่นบล็อกสกรีนเสือดำเมื่อคืนนี้เอง
อยากจะปลุกกระแสสังคมเกี่ยวกับการอนุรักษ์สัตว์ป่า
เพราะว่าที่ผ่านมาก็ตามข่าวเรื่องเสือดำนี่แหละค่ะ

อยากให้สังคมมองว่านี่เป็นงานศิลปะ
เป็นการบอกเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมช่วงนั้น
ซึ่งเมืองไทยอาจจะถูกปิดกั้นอยู่ในเรื่องราวเหล่านี้

คุณแป้งบอกว่าที่ออสเตรเลียเนี่ยจะมีการปิดถนนเลยนะ
พ่นอะไรก็ได้เรื่องอะไรก็ได้ไม่จำกัดเลย

ที่สำคัญก็ภาพสวยก็เหมือนกับเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยว
ไปถ่ายภาพไปอะไรแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
แล้วคุณแป้งเนี่ยก็บอกว่าก่อนหน้านี้ที่ไปพ่นบนสะพานลอย
รูปนาฬิการูปพลเอกประวิทย์เนี่ยนะคะถูกปรับไป สามพัน บาท
เพราะสะพานลอยมันเป็นพื้นที่สาธารณะค่ะคุณผู้ชม
มันผิดกฎหมายก็ยอมรับผิดไป
แต่ว่ารูปเสือดำเนี่ยไปพ่นตามสถานที่ร้างก็ไม่ผิดกฎหมาย
ส่วนช่วงบ่ายพรุ่งนี้นะคะคุณผู้ชมมีเวทีเสวนาน่าสนใจค่ะ
ศูนย์วนศาสตร์ชุมชนเพื่อคนกับป่า
จัดเวทีเสวนาการอนุรักษ์ป่าไม้ในเมืองไทยแบบยั่งยืน
ที่บริเวณโถงชั้นหนึ่งนะคะภายในหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร
แล้วก็ยังมีเครือข่ายอนุรักษ์สัตว์ป่ามาร่วมกันแจกหน้ากากเสือดำ
ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะในการช่วยการปลุกกระแสสังคม
เกี่ยวกับเรื่องของการอนุรักษ์สัตว์ป่าอีกด้วยค่ะ
ตอนนี้เราเห็นความเคลื่อนไหวหลายภาคส่วนค่ะ
ภาควิชาการเห็นเวทีเสวนาเวทีพูดคุยกันเยอะเลยนะคะ